วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
ที่นั่นเนี่ยชาวบ้านเขาไปขอโชคขอลาบ
จากต้นมะพร้าวที่แตกกิ่งรูปร่างคล้ายกับพญานาค
หลังจากที่เจ้าของเนี่ยเขาฝันเห็นพ่อปู่ศรีสุโธ

ชาวบ้านอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะคะ
เขานำดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็น้ำแดง
ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบจากต้นมะพร้าว
ที่แตกกิ่งรูปร่างคล้ายกับพญานาคสามตัว

ของคุณทองใบศักดีอายุห้าสิบแปดปี

ใช่คือปกติเราก็จะเห็นบ่อยนะคะ
ว่าต้นมะพร้าวจะแตกหน่อออกมาในลักษณะที่คล้ายกับพญานาค

ฝันเห็นพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีประธุมา
บอกว่าจะให้เลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชค
และในตอนเช้าก็ได้เดินออกจากบ้านเพื่อจะไปตลาดค่ะ
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงคล้ายสัตว์กระโดดลงน้ำ
ที่บริเวณสวนมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูก

แล้วก็ได้เห็นต้นมะพร้าวออกใบคล้ายกับพญานาค
คือเข้าฝันก่อนเสร็จแล้วเธอก็เลยเดินไปดู
เมื่อชาวบ้านใกล้เคียงนะคะทราบเรื่อง
ก็เดินทางมาดูพร้อมกับกราบไหว้ขอพร

กันทั้งตำบลหรือว่าหมู่บ้านเลยล่ะค่ะคุณ
นั่นน่ะสิแต่ว่ารักษณะของต้นมะพร้าว
คล้ายกับพญานาคจริงนะถ้าเราสังเกตดูเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็มีออกมาแทบทุกงวดด้วยนะคะที่เราอ่านกันออกไปนะ
ก็มีดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้กันแล้วนะคะ
มีโอ่งด้วยใส่น้ำมาตั้งเอาไว้
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
ยังอยู่กันที่ตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองเช่นเคย
ชมความมหัศจรรย์อีกหนึ่งอย่างก็คือต้นโพใหญ่อายุกว่าหนึ่งร้อยปีค่ะ

ใช่แตกกออยู่โคนต้นโพใหญ่
ออกหน่อมีลำต้นสูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
ใบของเขาจะมีสีขาวนวลแบบนี้คุณ
สวยงามมากเลยนะคะแล้วก็ขาวนวลแบบนี้มายาวนานประมาณสามปีแล้วด้วย
พระวิสิทธิพิระปุโยนะคะพระลูกวัดบอกว่า
ช่วงแรกใบโพเป็นสีชมพูแล้วก็ใบสีขาว
ซึ่งชาวบ้านที่เห็นเขาก็ต่างเชื่อกันว่าจะเป็นสิริมงคล
พร้อมกับมีการนำพวงมาลัยดอกไม้ทูบเทียน
กราบไหว้บูชาขอโชคขอลาบตามความเชื่อ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมดิฉันให้ข้อมูลนิดนึง
เขาบอกว่ามันเป็นการกลายพันธุ์ของยีน
ทำให้คอโรฟิลมันไม่สามารถผลิตไปเลี้ยงใบได้
ทำให้ใบเป็นสีขาวซึ่งอาจจะพบเห็นได้มากนะคะ
ไม่ได้เป็นความผิดปกติแต่อย่างใด
แล้วต้นโพที่เคยออกใบมาเป็นสีชมพูล่ะคุณ

อันนี้ก็คือลักษณะเป็นความผิดปกติของยีนเขา
ที่คอโรฟิลเขาไม่ได้ไปเลี้ยงตรงใบ

ก็บางคนเขาก็จะเก็บใบโพกลับมาบูชาเหมือนกัน

แต่นี่ก็ถือว่าแปลกตาแล้วก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะคุณนะ